ดูความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมนะครับที่เกิดขึ้น

มีติวเตอร์หนุ่มคนหนึ่งชื่อว่านายนัทธวัฒน์เพียรสกุล

เป็นติวเตอร์สอนวิชาคณิตศาสตร์นะฮะ

ปรากฏว่าหลอกติวเตอร์คนนี้มา
ว่าเดี๋ยวจะให้ไปช่วยติวหนังสือญาติให้หน่อย
ขึ้นรถมาได้ยิงเขาตายเลย
แล้วเอาศพไปซ่อนใต้แท็กซี่คันนี้
เป็นแท็กซี่ที่จอดทิ้งไว้ข้างทาง

มีชาวบ้านที่เขาผ่านไปเห็น
ตอนวันที่เจอศพวันแรกนะ

สงสัยมีคนนอนซ่อมรถแท็กซี่อยู่
ก็ผ่านขับไปขี่มอเตอร์ไซค์อะไรผ่านไป

พบว่าอ้าวเป็นศพคนตายนะครับ
ที่สุดแล้วก็ติดตามตรวจสอบ
จนสามารถที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาได้

บอกว่าสงสัยจะเป็นแฟนเก่าของเขา
เพราะเคยขู่ฆ่ากันไว้
ว่าถ้ามีแฟนใหม่เดี๋ยวจะตามไปฆ่าเนี่ยนะ
ผู้ต้องหาก็คือนายสุรสิทธิ์จันวงสกุลนะครับ
หลังจากที่ตำรวจสนเตาปูน

ก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แถวถนนคลองประปา

นำศพมาซ่อนใต้รถแท็กซี่
ตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายน

รู้แค่ว่านายนัทวัฒน์ผู้ตาย
เป็นแฟนใหม่ของอดีตแฟนสาวของเขา
คบกันมาเกือบสิบปี
แล้วเลิกกันได้สักเดือนกว่า
พอทราบว่ามาคบกับนายนัทวัฒน์

ก็พยายามหาเบอร์โทรของนายนัทวัฒน์

แล้วก็บอกผู้ตายว่า
เดี๋ยวจะช่วยให้ไปติววิชาคณิตศาสตร์ให้ญาติหน่อย

เขาบอกว่าเขาก็จัดการคุยเลย

แล้วก็เริ่มมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง

มาคบกับแฟนเก่าของเขาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายอะ
ด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ลักษณะว่าเออเนี่ยช่วยไม่ได้
ถูกแย่งแฟนไปเองอะไรอย่างนี้

ทำให้ผู้ต้องหาเกิดบันดาลโทษะ

ขณะที่ผู้ตายกำลังจะหันหลัง

จากนั้นช่วงกลางดึกวันที่เก้าพฤศจิกายน
ก็ได้ขับรถยนต์ของตัวเอง

จอดทิ้งไว้ที่ซอยประชาชื่นสี่แยก๑๔

ต่อมาช่วงค่ำวันที่สิบพฤศจิกายน
ก็เดินไปที่รถที่มีศพนายนัทวัฒน์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เอาศพออกมาจากรถของตัวเอง
เอาไปทิ้งอำพลางไว้ใต้รถแท็กซี่ที่จอดทิ้งอยู่

แล้วเขายอมที่จะเลิกไหม เขาบอกไม่เลิกครับ คือทะเลาะกันเหรอครับหรือว่าไง

เขาบอกว่ามึงมันโง่เองนะ

ด่าผมเป็นควายว่ามึงมันโง่เองที่โดนแย่งเมียไป

แล้วทำไมถึงต้องมีเอาถุงดำไปคลุมหัวเขาด้วย

คุมก่อนแล้วค่อยยิงใช่ไหมครับ?

ก่อนแล้วก็เอาเอามาทิ้งที่นี่ใช่ไหมครับ ครับ

ทำไมถึงเลือกมาทิ้งที่นี่ครับ

วันนั้นหลังจากที่เขาพูดเรายิงเลยไหม
เขาก็พูดแล้วผมก็ชั่ววูบไปเลยครับ

นั้นเราเตรียมปืนไปด้วยเหรอคะ?
ใช่ครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นนี้เหมือนกัน

คือเราจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเตรียมมา

พูดเหมือนแบบ
ยสบายแบบโอ้โห
โดยเฉพาะคำพูดสุดท้ายปกติผมก็พกปืนตลอดอยู่แล้วครับ

คือไม่สลดกับสิ่งที่ตัวเองทำ
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
ว่าเนี่ยทำไปเพราะหึงหวงนะ

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
คดีนี้ไม่มีความซับซ้อนยุ่งยากนะครับ
เนื่องจากผู้ต้องหาได้กระทำการเป็นขั้นตอน
หลังจากตำรวจทราบเรื่องก็สามารถติดตามจับกลุ่มได้

จากการสอบปากคำผู้ต้องหายอมรับสารภาพ
ว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงและทำไปด้วยความหึงหวง
บันดาลโทษะยิงใส่ผู้ตายไปหนึ่งนัด
ปืนที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุเป็นปืนมรดกจากบีดา
ส่วนการกระทำในครั้งนี้เป็นเจตนาฆ่าหรือไม่
เดี๋ยวจะสอบสวนสอบปากคำเพื่อขยายผลกันต่อไป

ตำรวจได้คุมตัวนายสุรสิทธิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ
ก็คือหน้าห้างบริเวณห้างสรรพสินค้า
จุดที่ผู้ต้องหาใช้ปืนยิงผู้ตาย
แล้วก็นำศพไปอำพลางนะฮะ
ตลอดการทำแผนก็มีชาวบ้านมามุงดูตลอดเลยนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

แล้วก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้ว